อัดยายซื้อขนมยายค่ะมีชาวจีนนะคะ
เช่าพื้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุง
ว่าเป็นพื้นที่วัดนะแล้วสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมารดน้ำมนต์มาเช่าของขลัง

ทำแบบนี้นะคะซึ่งไปถามเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสหลวงพ่อจริงไหมเจ้าคะ
หลวงพ่อบอกจริงแต่เป็นการให้เช่าพื้นที่
ไม่ได้ให้เช่าโบสถ์ของวัดนะ
แต่เช่าพื้นที่เพื่อที่จะสร้างโบสถ์ใหม่
จากกรณีเพจบิ๊กเรียนนะคะเขาโพสต์รูปภาพเป็นเรื่องราว
เป็นการแฉกลุ่มทัวร์จีนเพื่อที่จะเช่าพื้นที่วัดแห่งหนึ่ง

เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะ
รวมทั้งภายในเปิดขายพระเครื่องด้วย
แล้วก็ขายเครื่องรางของขลังและราคาเขาบอกแพงมากด้วยเป็นหมื่นเนี่ยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดดังกล่าว
ชื่อว่าวัดเขาไม้แก้วอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
วันนี้ที่วัดเปิดตามปกติก็คือชาวบ้านไปทำบุญ
ไปถือศีลตามปกติเลยเพราะว่าเป็นวันพระ
มีชาวบ้านเดินทางเข้าออกวัดอย่างต่อเนื่อง
แต่ไม่ได้มีอย่างที่เขาโพสต์ไว้
ก็คือไม่มีรถบัสนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะ
ไปสอบถามเจ้าอาวาสค่ะก็คือพระครูสุนทรรัตนาพิรม
เปิดเผยว่าทางวัดทำสัญญากับบริษัทบริษัทหนึ่ง
ให้มาเช่าพื้นที่ของวัดในการสร้างสำนัก

ไม่ได้สร้างวัดใหม่ทัพวัดนะสร้างสำนักเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
เพื่อนำนักท่องเที่ยวชาวจีนมาประกอบกิจกรรมภายในวัด
ทางวัดเห็นว่าก็เป็นประโยชน์นะทำให้ชาวจีนได้รู้จักพระพุทธศาสนา
และทางวัดก็ได้ประโยชน์ด้วยก็เลยตกลงเช่า
เช่าพื้นที่เนี่ย สามหมื่นบาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา ห้า ปี
และในแต่ละเดือนเองนะคะทางบริษัทจะนิมนต์พระสงฆ์ภายในวัดนั่นแหละ
ไปให้พรนักท่องเที่ยวชาวจีนพรมน้ำมนต์ให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
และก็ได้ถวายปัจจัยเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพิ่มเติมด้วย
หลวงพ่อยืนยันว่าไม่ได้มีการหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
จริงวัดก็คือ รับนักท่องเที่ยว ชาวจีนจริงมาไหว้พระทำบุญ
แต่ไอ้จัดฉากสร้างโบสถ์เนี่ย ยืนยันว่าวัดมีโบสถ์หลังเดียว
ไม่มีหนึ่งมีสองส่วนไอ้หลังที่เขาบอกว่าเป็นโบสถ์จำลอง
นั่นคือสาราการประเรียนสาราทำบุญซึ่งมีอยู่แล้ว
วัตถุมงคลเนี่ยบริษัทเขาก็มาเช่าพื้นที่ เพื่อให้บูชา ไม่ใช่ของวัด ไม่ใช่ของวัด
ส่วนเขาบริหารจัดการภายในในวัดไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง

เขาก็บอกว่าจริงวัดนี้เดิมแล้วเนี่ย
เป็นวัดที่ชาวบ้านนิยมไปทำบุญตามปกติ
แต่เขาสังเกตว่า สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
เห็นรถบัสของทัวร์จีนแล้วก็ไกด์นำเที่ยวเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ
ขณะที่ผู้จัดบริษัทที่ทำสัญญาคู่กับวัดเนี่ยชี้แจงนะคะ
บอกว่าเขาเริ่มทำสัญญากับวัดประมาณสามเดือนแล้ว
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่พาเข้ามาเป็นชาวจีนทั้งหมด
ส่วนเรื่องที่มีคนจีนมายืนขายพระเครื่อง
หรือแนะนำสินค้าต่างเป็นเพียงพนักงานบริษัทที่เป็นชาวจีน
ทางบริษัทเองจ้างมานะคะ
ส่วนกรณีการเช่าพระเครื่อง
บางจุดเนี่ยนะคะเขาบอกราคาเป็นหมื่นเลย
มองว่าขึ้นอยู่กับความศรัทธาของนักท่องเที่ยว
เพราะไม่ได้ไปหลอกเขาเขาซื้อเอง
เงินเขาไม่มีการหลอกลวงแต่อย่างใดนะคะ